คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเคยฝากเงินสดผ่านตู้อัตโนมัติ
ดเงินก็ได้ฝากเงินก็ได้จะมีช่องข้างหน้าให้ฝากเงิน

ก็อะกดให้ฝากเงินใช่ไหมพอใส่เงินไปปุ๊บ
ฝาก็จะปิด นึกว่าเสร็จแล้ว ใช่
เอาเหรอฮะ เอายังไม่เสร็จเหรอ ใช่
ยังมันจะต้องมีกดปุ่มว่ายืนยัน
แล้วก็จะมีสลิปออกมาว่าเราฝากเงินไปเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ที่ฝาปิดไปแล้วเนี่ยคือยังไม่จบขั้นตอนเหรอ
ยังไม่เสร็จขั้นตอนผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาก็นึกว่ามันเสร็จแล้ว
นึกว่าจบขั้นตอนแล้วไม่ทันได้กดยืนยัน
เงินก็เลยค้างอยู่ในช่องตรงนั้นนะคะหนึ่งหมื่นหกพันบาท
เธอก็เอ๊ะทำไมเงินมันไม่เข้าบัญชีสักที

ต่อจากที่เธอทำธุรกรรมการเงินยังไม่เสร็จอะนะ
แล้วคาดว่าคงไปกดปุ่มเริ่มใหม่แล้วฝามันเปิด
แล้วเอาเงินออกไปเลยอะ เงินหนึ่งหมื่นหกพันของเธอค่ะ ครับ
เขาจะมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว มันก็เลยเห็นชัดว่า อ่าใช่ครับ

ผู้เสียหายคนนี้คือนางสาวจตุพรแจ่มดีอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบธันวาคมที่ผ่านมาประมาณสิบสี่นาฬิกาสิบสามนาที
เอาเงินหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทไปฝากที่ตู้ฝากเงินอัตโนมัติ
ของธนาคารแห่งหนึ่งในตลาดวังน้อยจังหวัดพระนครศรียุธยา
แต่ระหว่างทำธุรกรรมปรากฏว่าตู้ฝากเงินไม่รับธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทหนึ่งใบ
ใช่บางทีจะไม่รับบางทีแบงค์ยับแบงค์ขาดอะไรแบบนี้เขาก็จะให้คืนมา
เรามีภาพจากล้องวงจรปิดเนี่ยใช่ไหมช่วงที่เขากำลังฝากเงินอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวขึ้นมาดูกันเลยก็ได้นะครับนี่อันนี้เป็นตอนคนร้ายมา
อันนี้เป็นคนร้ายค่ะผู้ชายค่ะ ต้องดูอันที่ผู้หญิงเข้ามาฝากเงินก่อน
อันนี้คนร้ายค่ะนี่คนร้ายค่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องของเธอไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวภาพมานะคะ
เธอบอกว่าเธอตั้งใจจะฝากหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทแต่ตู้บอกว่าขอไม่รับใบหนึ่งนะ
ไม่รู้ว่าเป็นใบที่ชำรุดอะไรหรือเปล่าเธอก็เลยหยิบแบงค์พันธุ์ออกมาใบหนึ่ง
แล้วก็ได้ยินเสียงตู้ฝากเงินอัตโนมัติทำงานต่อปิดฟื้บไป
เธอก็นึกว่าเสร็จแล้วแต่มันยังไม่เสร็จค่ะเธอยังไม่ได้กดยืนยันไง
แล้วเธอกลับบ้านไปเลยนะก็แปลกใจว่าทำไมเงินที่ฝากไปในตู้ฝากเงินอัตโนมัติ
ไม่เข้าบัญชีเธอสักทีก็โทรศัพท์ไปถามที่ธนาคาร
ธนาคารบอกว่าไม่มีเงินฝากเข้าระบบนะคะเงินอาจจะค้างอยู่ที่ตู้ฝากเงินอัตโนมัติ
เธอก็เลยติดต่อขอดูกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุแล้วก็เห็นภาพนี้ค่ะ ครับ
บอกว่าพอเธอทำธุรกรรมทางการเงินที่ตู้แล้วคิดว่ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วด้วยนะ
แต่มันยังไม่เสร็จผู้ชายคนนี้ค่ะอายุประมาณสามสิบถึงสี่สิบปีนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงดำไม่เห็นทะเบียนก็ไปที่หน้าตู้อะค่ะ
แล้วก็ทำธุรกรรมต่อจากเธอแล้วเธอก็เห็นว่าเหมือนผู้ชายคนนี้
พยายามจะกดอะไรสักอย่างอยู่ที่หน้าตู้แล้วฝาดันเปิดแล้วเงินมันค้างอยู่
ก็หยิบเงินนั้นไปเลยอะค่ะแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดมันค่อนข้างชัดนะคะ
เดี๋ยวฟังสิ่งที่ผู้เสียหายเขาเห็นจากภาพนะแล้วเขาเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
พันค่ะ แล้วคือมันมันไม่กินแบงค์หนึ่งใบ
เราก็เลยหยิบแบงค์หนึ่งใบตอนแรกหยิบออกมาก่อนแล้วทีนี้ ก็เลยใส่เข้าไปใหม่
ใส่เข้าไปใหม่ปุ๊บมันก็ไม่กินแล้วเราก็อะไม่กินแล้วก็เลยหยิบออกมาเลย
แล้วก็เดินหันหลังกลับเลย ก็คือต้องโอนไปใช้หนี้เขาต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือตั้งใจจะมาฝากเข้าแล้วก็แบบโอนต่อให้ให้
ไปอะค่ะ มันหายไปเนี่ยเราเดือดร้อนยังไงเราอยากได้คืน
ก็เดือดร้อนมากเลยค่ะอยากได้คืนนะคะอยากให้เขาเอามาคืนนะคะ
ไม่ต้องกลัวความผิดนะคะให้เอามาคืนเพราะว่ามันก็เป็นความผิดพลาดของเราเหมือนกัน
ที่เรายังทำรายการไม่สำเร็จ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ อยากให้เขาเอามาคืน
ผู้เสียหายก็เลยบอกว่าเธอไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูทรวังน้อยเอาไว้แล้วนะคะ
ก็จะติดตามตัวผู้ชายคนที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ก็เธอบอกว่าเธอเดือดร้อนนะคะช่วยนำเงินมาคืนเถอะค่ะ
ก็ถ้าเอาเงินคืนเธอจะไม่ติดใจเอาเรื่องอะไร
หรือว่าผู้ชายคนนี้ไม่รู้เอาเงินไปแล้วตามหาเจ้าของหรือเปล่า
หรือยังไงคือจริงถ้ามันเห็นเงินค้างอยู่
ถ้าบริสุทธิ์ใจหยิบเงินแล้วก็ไปถามเจ้าหน้าที่ในธนาคารไง
ใช่ไปฝากเขาไว้เลยบอกโอ้โหเนี่ยของใครไม่รู้หมื่นหก
ใช่ต้องทำแบบนั้น ใช่ แต่นี่หายไปเลย
ตั้งแต่สิบธันวาสองวันแล้วเนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าคุณเป็นข่าวแล้วนะครับ
คลิปวงจรปิดด้วยยังไงก็รีบติดต่อเจ้าหน้าที่ซะนะครับ